มีเหตุการณ์ต้องบอกว่าฆาตกรรมแหละโหดเยี่ยมจริงนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรมของพิจิตร
เอาง่ายง่ายก็คือผู้คุมเรือนจำอืม
ทะเลาะเสร็จปุ๊บเอาปืนยิงหัวลูกเลี้ยงตายคาที่

ยิงพ่อตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเข้าหัวตายคาที่
ยิงแม่ยายเข้าหัวตายคาที่ยิงน้องเมียเข้าหัวตายคาที่
แล้วไปไล่ยิงภรรยาไล่ยิงลูกของน้องเมียอีกสองคน
รวมเป็นสามคนบาดเจ็บสาหัสด้วย
เกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมง
เพราะเขาก็ทำท่าจะยิงตัวตายเหมือนกัน

นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเที่ยงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
วันนี้นี่แหละค่ะครับตำรวจสพเมืองพิจิตรค่ะ
ก็ต้องนำกำลังรถพยาบงพยาบาลมาหมดเลยนะคะ

ในพื้นที่หมู่สิบตำบลคลองคเชน

เจ้าพนักงานราชธรรมชำนาญการเรือนจำจังหวัดพิจิตรค่ะ ครับ
อยู่ในบ้านแต่ลักษณะอาการคือคลุ้มคลั่งเลยนะคะ
ควงปืนกราดยิงไปมาอยู่ในรั้วบ้าน
ตำรวจต้องพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าเขามีท่าทีเหมือนจะยิงตัวตายด้วย
เพราะว่ายิงคนตายไปสี่คนแล้วครอบครัวตัวเองนี่แหละ

สุดท้ายยอมมอบตัวนะคะ
มอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนเก้ามม.

เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเป็นเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนายพุทธวันคนนี้
เขาเอาปืนไปยิงในแดงวัยห้าสิบเก้าปี
พ่อตาของตัวเองที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง

ผู้ชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยค่ะที่ใส่เลขเบอร์สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ดเนี่ย
คนนี้แหละคือคนก่อเหตุนายพุทธวัน
ยิงพ่อตาเสร็จยิงแม่ยายเสร็จ
ไปยิงนายธีรเดชน้องเมีย

ทุกศพโดนยิงเข้าศีรษะ
ก็คือเข้าหัวตายหมดเลยนะคะ

อยู่ในพื้นที่เดียวกัน อยู่ในพื้นที่เดียวกัน

ยิงพ่อตาแม่ยายและน้องเมียค่ะ

เด็กชายคาทาวุฒินางสาวนิสิตา

สามคนนี้บาดเจ็บนะคะถูกนำตัวส่ง
โรงพยาบาลไปแล้วซึ่งสามคนนี้

น้องเมียที่ถูกยิงตายไปก่อนหน้านี้ค่ะ

น้องตัวเองลูกตัวเองถูกยิงตาย

ผู้ก่อเหตุเนี่ยมาอยู่บ้านภรรยา ใช่ค่ะ

ไปทำงานที่เรือนจำแล้วก็ออกเวรมา

เป็นลูกกับสามีเก่าก็คือนายธีรวัตร

เสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งปั้งหลายนัดเลยค่ะตกใจมากวิ่งออกมาดู
เห็นว่าลูกเธอโดนสามียิงตายไปแล้วค่ะแล้วก็เห็นกับตาเลยว่าสามีปีนรั้ว
ข้ามเข้าไปบ้านพ่อบ้านแม่เธออะแล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละ
ยิงพ่อเธอที่ป่วยติดเตียงยิงแม่เธอยิงน้องชายเธอ
แล้วก็ยิงน้องสะพ้ายยิงหลานหลานเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตกันไป
สุดท้ายเนี่ยสามีพยายามจะยิงตัวตายด้วยเธอก็พยายามเกลี้ยกล่อม
ร่วมกับที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันเกลี้ยกล่อมเขาถึงยอมมอบตัวนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมนึกมากมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธร
สาเหตุของการก่อเหตุอันโหดเยี่ยมครั้งนี้เขาบอกว่า
เป็นประจำเลยก็มาอยู่บ้านเขาอะเนาะ
เลาะกันเป็นประจำเลยโดยเฉพาะน้องเมียในธีรเดชอะ
น้องเมียมีนิสัยขี้โวยวายเสียงดัง
แล้วมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
ทะเลาะกันบ่อยก็เลยฆ่าเหรอคะ
แล้วฆ่าทั้งบ้านฆ่าแม้กระทั่งพ่อตาที่ป่วยติดเตียง
คือถ้าเขามีประวัติเกี่ยวข้องยาเสพติดคุณก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ถูกต้องคุณไม่มีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินแบบนี้
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุตรวจสอบอย่างละเอียดด้วย
แต่ว่าก็ต้องแจ้งข้อหานักก่อนเลยนะคะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าค่ะ
ก็มีสามคนที่ยังสาหัสอยู่ ส่วนอีกสี่ศพตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอยู่นะครับ ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ต่างตามขั้นตอนก่อน